กรณีที่ยายบวนวัย แปดสิบเก้า ปีนะคะแกถูกรัฐเนี่ยก็คือโดยกรมบัญชีกลางเนี่ยเรียกคืนเงินกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาทเพราะยายบวนเนี่ยนะคะไปรับเงินจากรัฐสองทาง รับสองทางประเภทเบี้ยยังชีพทั้งคู่ก็คือหนึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็กรณีบำนาญพิเศษที่ลูกชายแกเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยคือแกก็งงนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับแกนะฮะ สุดท้ายแล้วแกบอกว่ายอมคืนเงินให้รัฐก็ได้ แปดหมื่น กว่าบาทนะฮะแต่ขอสองอย่างคือหนึ่งไม่มีดอกเบี้ยกับขยายระยะเวลาในการผ่อนชำระหนี้ จากสิบสองเดือนเป็นยี่สิบเดือนนะฮะ อืมครับ
แต่สุดท้ายแล้วค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
ได้ประสานมาหายายบวนนะคะผ่านอบตเจริญศุกร์
ที่จังหวัดบุรีรำบอกว่าเดี๋ยวจะขอเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมด
แทนคุณยายก็คือใช้หนี้แทนโดยจะจ่ายเป็นรายเดือน สิบสอง เดือน
ปี ตามที่ตอนแรกที่กรมบัญชีกลางเรียกเก็บมาเลย
เป็นเงินเดือนละ เจ็ดพัน กับอีก สามสิบ บาทจนครบนะคะ
ยกมือไหว้ขอบคุณคุณอัจฉริยะที่บอกว่าที่มาช่วยเหลือนะคะ
พร้อมกับอวยพรให้กับคุณอัจฉริยะบอกว่าให้เจริญในหน้าที่การงาน
ส่วนยายคงนอนหลับได้อย่างสบายใจก็คราวนี้แหละค่ะ

มาให้ผมเซ็น และ เดี๋ยวทุกวันที่หนึ่งเนี่ยผมจะโอนเงินที่ ต้องจ่ายเงินนะครับแทนคุณยาย นะครับเป็นที่อบต นะครับจนครบ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับคุณยาย ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ

คุณนาย ขอให้คุณนายอายุมั่นขวัญยืน ได้อยู่กับดิฉันเป็นนานๆ ยายครับ
คุณยายบวนอวยพรคุณอัจฉริยะไปยกใหญ่เลยนะฮะ
แกก็ดีใจนะหมดหนี้หมดสิน